มาต่อที่ปัญหาของท่ากาศยานดอนเมืองครับก่อนหน้านี้
ในจุดตรวจสัมภาระของผู้โดยสารระหว่างประเทศ

ล่าสุดครับท่ากาศยานดอนเมืองมีการปรับเปลี่ยน
เรื่องของจุดตรวจสัมภาระใหม่ทั้งหมดครับ

พูดคุยกันกับผู้อำนวยการท่ากาศยาดอนเมือง

คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดี
ว่าปัจจุบันนี้มีผู้โดยสารเข้าไปใช้บริการ
ท่าอากาศยานดอนเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
จนเกิดปัญหาความแออัดบ้างในบางจุดบางช่วงเวลา
จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนจุดตรวจสอบกระเป๋าใหม่
เพื่อให้สอดคล้องกับการให้บริการ
แล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ
รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อแก้ปัญหานี้
วิธีการจะทำอย่างไรวันนี้ผมอยู่กับท่านนาวากาโท
สุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง
จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับท่านครับปัญหาของดอนเมืองตอนนี้
ทำไมต้องปรับเรื่องของการตรวจสอบกระเป๋าเดินทางครับ
คือเราพบว่าเวลานี้ปริมาณผู้โดยสารที่มาใช้สนามบินดอนเมือง
ในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย มีปริมาณสูงถึง สี่ถึงหกพัน คนต่อชั่วโมง ครับ ต่อชั่วโมง
ซึ่งเครื่องเอ็กซเรย์เดิมเนี่ยจะติดตั้งอยู่ใกล้ทางเข้า

ใช่ แล้วก็มีจำนวนเพียง สี่ เครื่อง นะครับครับ
ก็พบว่าทำให้เกิดความคับคั่งบริเวณที่เป็นช่องทางเดิน อืม
ระหว่างประตูช่องทางกับเครื่องเอ็กซเรย์
แล้วก็พบว่ามีผู้โดยสารที่กว่าจะผ่านกระบวนการเอ็กซาเรย์ไป

หลายคนเมื่อผ่านตรงนั้นแล้วก็มีเวลาเกือบจะเกือบจะต้องขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
ก็เท่ากับมีความเสี่ยงในการตกเครื่อง นะครับครับ
เบื้องต้นเราก็เลยพิจารณาดูว่าเราสามารถเพิ่มขีดความสามารถตรงพื้นที่ไหนได้บ้าง
ก็เราดูแล้วก็คือกระบวนการเช็คอินเนี่ยเป็นพื้นที่แรกที่เราเลือกดำเนินการนะครับ ครับ
ผู้โดยสารนำกระเป๋ามาชั่งน้ำชั่งน้ำหนักแล้วก็เสร็จผ่านการชั่งน้ำหนักผ่านการติดแท็กกระเป๋าเรียบร้อย
ถ้าไม่พบวัตถุอันตรายวัตถุต้องห้าม
ก็ผ่านไปสู่ข้างล่างนะครับก็คือสายพานระบบสายพานที่อยู่ข้างล่าง

ถ้าเจอว่ามีวัตถุต้องห้ามวัตถุต้องสงสัย
และผู้โดยสารที่มีวัตถุต้องห้ามหรือต้องตรวจค้นกระเป๋า
จากเดิม สี่ เครื่องเป็น สิบ เครื่องในเวลานี้นะครับ
และแถวที่แปดจำนวนแถวละสองเครื่อง
แถวที่สี่แถวที่ห้าแถวที่หกแถวที่เจ็ดจำนวนแถวละหนึ่งเครื่อง
และในอนาคตเราจะติดให้ครบสองเครื่อง ทุกแถวนะครับครับอา
วิธีการทำแบบนี้นะครับ
เราพบว่าหลังจากมีการใช้งานตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
มีระยะเวลาที่ผู้โดยสารใช้กระบวนการ

หรือชั่วโมงเศษเหลือเพียงไม่ถึง สี่สิบ นาที นะครับ อืม อ๋

ได้ผลมากครับแล้วก็ได้มีเสียงตอบรับ
จากผู้ให้บริการสายการบินและก็ผู้โดยสาร มากครับ ครับ

จากเดิมต้องตรวจกระเป๋าก่อนจะเข้าไปเช็คอิน

หลังจากนี้ไปเช็คอินก่อน เสร็จ แล้วถึงเอากระเป๋าไปตรวจสอบ ขั้นตอนสุดท้าย ใช่ ถูกใช่
และลดความซ้ำซ้อนลดปัญหากับผู้โดยสารในบางขั้นตอน
ติดตัว สติกเกอร์ นะครับแล้วก็ไปชั่งกระเป๋า ตรง แปะเอาไว้แล้วครับ
ปรากฏว่าน้ำหนักเกิน ท่านก็ต้องเอาไปจัดกระเป๋าใหม่

ตอนนี้เราทำกับผู้โดยสารระหว่างประเทศ มีแผนจะทำกับผู้โดยสารในประเทศบ้างไหมครับ ครับ พอดีกระบวนการ
ตอนนี้อาคารผู้โดยสารภายในประเทศก็คืออาคารหลังที่สองเนี่ย

ถ้าผู้โดยสารมีข้อแนะนำหรือว่าต้องการจะร้องเรียน

ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือมีปัญหานะครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดเนี่ยเรามี call center อยู่ที่หมายเลข หนึ่งเจ็ด
ไว้รับเรื่องราวข้อเสนอแนะทุกบริการทุกสนามบิน
ท่านสามารถผ่านช่องทางนั้นนะครับถ้าเขาสามารถตอบคำถามได้เลย
เขาจะให้ให้ความกระจ่างต่อท่านนะครับ
ถ้าคำถามนั้นต้องการรายละเอียดที่มากขึ้น
ก็จะส่งผ่านมาที่ผมหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ตอบนะครับ
ก็จะตอบได้ภายในไม่เกินสองวัน
คุณผู้ชมครับนี่คือการปรับปรุงการให้บริการท่าอากาศยานดอนเมือง
ที่ตั้งใจครับในการที่จะทำทุกอย่างนั้น
ให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ

เพราะว่าเป็นประตูในการต้อนรับนักท่องเที่ยว

ติดตามกันต่อครับว่าจะเห็นภาพลักษณ์ของดอนเมือง

อากาศโทสุธีรวัฒน์สุวรรณวัฒน์ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบพระคุณเป็น